คุณผู้ชมครับไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวระหว่างคนขับรถแท็กซี่นะกับคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่รู้ว่าไปมีปัญหาจุดเริ่มต้นมาจากไหนอะไรยังไงแต่จากในคลิปเนี่ยโอ้โหนะแถวถนนพระรามสองนะครับถึงขั้นชนกันแล้วนะไล่บี้กันแล้วชนกันแล้วแล้วตามมาทำร้ายกันอีกค่ะอ่าเดี๋ยวไปดูนะครับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มอเตอร์ไซค์เขาก็มาทางโอ้
ฝั่งขวา บี้กันมาแล้วก็ถูกชนนี่
กล้องหน้ารถมันจับภาพไม่ได้แต่ได้ยินเสียงนะฮะ

รถแท็กซี่คันนี้เขาขับมาทางถนนพระรามสองแล้วก็จะเลี้ยวเข้าเรียบทางด่วนสแก่งาม
จะเห็นจักรยานยนต์พยายามไล่บี้ไล่แซงมาทางไหลทางด้านขวา
จังหวะหนึ่งรถแท็กซี่เขาก็บีบแกร่เพื่อเตือนไปก่อนนะฮะ
เตอร์ไซค์ก็ได้คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยได้บีบแตร่เตือนหนึ่งครั้ง
มอเตอร์ไซค์ก็ขับชิดซ้าย แล้วก็ขับแซงขวามาอีกคราวนี้คนขับมอเตอร์ไซค์ ใช้มีดไปเคาะกระจกแล้วก็ปาดหน้ารถแท็กซี่
แท็กซี่ก็เบรกไม่ทันแล้วก็ชนนะฮะมอเตอร์ไซค์ก็ล้มคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็วิ่ง มาใช้มีดทุบประตูรถแท็กซี่เรียกให้ลงมาเจรจากันนะครับ
จะได้ยินเสียงแท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวเรียกประกงเรียกประกันอะไรเนี่ยนะครับแต่ที่สุดแล้วปรากฏว่า ตอนที่เรียกมาเจรจากันเนี่ยชุลมุนถึงขั้นชกต่อยกันนะฮะ ค่ะ
แล้วคนขับมอเตอร์ไซค์ก็ต่อยเข้าไปที่หน้าคนขับแท็กซี่ จนล้มหัวกระแทกขอบฟุตบาทหัวแตก แล้วยังใช้มีดแทงคนขับแท็กซี่เข้าไปอีกตรงอกด้านขวา
นี่ฮะเห็นไหม ถือมีดไว้เลยเนี่ย ตบปืบ แล้วเขาล้มนะ ล้มไปฟุตปาด เดี๋ยวดูนะฮะ กล้องหน้ารถไม่ต้องแล้วดูตรงนี้ก่อนนี่เห็นไหมฮะ
ก็มีคนมานะครับมีคนมานะ นี่ฮะ ล้มไปแล้วนะครับ แล้วเดินกลับไปอีก โอ้ยเนี่ย อืม แล้วใช้มีดแทงด้วยคือคือแบบ อารมณ์ไม่ลงอะนี่มีคนมาพยายามห้ามนะ แทงเขาเข้าไปด้วยนะครับ อืม
เพจเฮียขับรถนะครับนำคลิปนี้เอามาโพสต์นะครับเพื่อตามหาตัวคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะซึ่งตอนนี้หลบหนี
วนของสอนอสแหมดำนะครับบอกว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนเลียบด่วนพระประแดงแยกตัดสแกงามสิบสี่
ตอนนี้ยังตามตัวคนร้ายไม่ได้แล้วจักรยานยนต์ที่ใช้ก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ผู้เสียหายที่เห็นว่าถูกแทงเนี่ยการแทงแทงเข้าไปที่ราวนม
ด้านซ้ายนะครับแถวแถวหน้าอกแต่ตำรวจบอกว่าโชคดีมากนะครับที่ลุงโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้แกไม่เป็นอะไรมากเกี่ยวกับมีดที่แทงเข้าไปเพราะว่าที่กระเป๋า
เสื้อที่ใส่เนี่ยพกแบงค์ไว้หลายใบค่ะอ่าก็เลยคมมีดเลยไม่เข้าฮะ
แบงค์มันหนา เออโชคดีมากเนี่ยฮะหลังจากถูกทำร้ายไป
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวนั้นเพิ่มเติม
อืมว่าจักรยานยนต์คันนี้ก่อเหตุแล้วหนีไปไหนโอ้โห
คือถ้าคุณคิดว่าแท็กซี่เขามาปาดหรือว่ามาทำอะไรคุณให้คุณไม่พอใจ
อ่าแล้วคุณตามไล่บี้เขาจนถูกชนล้มอย่างนี้เนี่ยคุณก็ต้องมาคุยกัน
ว่ากันตามกฎหมายว่าใครถูกใครผิด นี่อย่างนี้คือคุณกลายเป็นคุณพยายามฆ่าไปเลยนะค่ะ จะแบบ